ครับคุณผู้ชมครับคดีลาลาเบลลืมคดีนี้หรือยัง ยังฮะ
มีความคืบหน้าครับศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับพิพากษา
ยกฟ้องแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทองเจ็ดคนในคดีซ่องโจรและ
เป็นธุระจัดหาสารท่านชี้ว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอที่จะ
เอาผิดครับ ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับพิพากษาคดีที่
อายการเป็นโจทยื่นฟ้องแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทองจังหวัด
นนทบุรีในฐานความผิดซ่องโจรและนางสาวกฤติยาฤทธิ์
มังกรหรือว่าโมเดลลิ่งเดียฐานความผิดเป็นธุระจัดหา
ซึ่งเป็นคดีต่อเนื่องจากคดีการเสียชีวิตของนางสาว
ติมานรพันธ์พิพัฒน์หรือว่าลาลาเบลอายุ ยี่สิบห้า ปี โดยศาลชั้น
ต้นอ่านคำพิพากษายกฟ้องคดีซ่องโจรแก๊งปาร์ตี้บ้าน
บางบัวทองทั้งเจ็ดคนประกอบด้วยจำเลยที่หนึ่งถึงหก
คือนายชัยพลพันนาหรือว่าคิวอายุยี่สิบเก้าปีนายนาธี
สถิตพงศ์สถาพรหรือว่าตีอายุสามสิบสามปีนางสาวพิกุ
ทองบุญภาหรือว่าเฟิร์สอายุ ยี่สิบสี่ ปี นายกฤษดาโลหิตดีหรือ
นายโนบิอายุยี่สิบเจ็ดปี นางสาวพัฒนันรักษากุลหรือว่า ค่ะ
ปีใหม่อายุยี่สิบหกปีและนายโกเศษฤทธินิธิเริกหรือว่า
ปิงปองอายุสามสิบห้าปีครับโดยก่อนหน้านี้นายชัยพลหรือว่า
คิวกับพวกรวมหกคนถูกฟ้องในข้อหาซ่องโจรและกระทำ
อนาจารย์โมเดลลิ่งเดียแต่ต่อมาโมเดลลิ่งเดียได้
ขอถอนคดีอาณาจารย์ออกไปแล้วทำให้ฝ่ายจำเลยเหลือ
แต่คดีซ่องโจรเท่านั้น ส่วนโมเดลลิ่งเดียซึ่งเป็น
จำเลยที่เจ็ดถูกฟ้องข้อหาเป็นธุระจัดหาศาลได้
พิจารณาตัดสินให้ยกฟ้องด้วยเช่นกันทำให้จำเลยทั้ง
เจ็ดคนพ้นจากทุกข้อกล่าวหาครับด้านทนายโนบิซึ่ง
ตกเป็นจำเลยในคดีนี้นะครับมาฟังคำพิพากษา
ด้วยตัวเองโดยมีนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลและ
นางสมพรหลาโพหรือป้าแตนเดินทางมาให้กำลังใจ

ให้เหตุผลว่าพริตตี้ที่มาในงานครับ จะต้องมีความระมัด
ระวังแล้วก็แล้วก็สมัครใจมานะครับแล้วการทำงานนั้น
จะต้องระมัดระวังแล้วก็มีการตัดสินใจที่จะดื่มได้หรือ
ไม่ดื่มแต่ตนเองก็ยังเลือกที่จะดื่มนะครับดังนั้นเนี่ย
ศาลจึงยกยกประโยชน์แห่งความสงสัยนะครับว่าการตีหัวพริตตี้
นั้นถือว่าเป็นการสมัครใจดื่มนะครับสามารถที่จะ
ปฏิเสธได้นะครับแล้วตัวเองก็ สนุกสนานในงานนะครับ
ประกอบกับพยานหลักฐานต่างที่นำเสนอต่อสารศาลก็มี
ความเมตตาให้ความยุติธรรมครับผม ส่วนนายนาธีสถิตพงศ์
สถาพรหรือว่าตีเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะครับและเป็น
หนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็ขอบคุณศาลที่ให้เมตตายกฟ้องครับ
ศาลแล้วก็เมตตาตัดให้ไม่มีความผิดยกฟ้องครับ ครับ เจ็ดคน ใช่ยกฟ้องหมดเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วก็โล่งใจแล้วตอนนี้ อ๋อยกฟ้องนะ ทั้งหมดกี่คนนะ เจ็ดคนเลยนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ แล้วนะ ส่วนบ้านของนายตีในอำเภอบางบัวทองซึ่งเป็นสถานที่จัดปาร์ตี้นะครับ
เพราะว่าถูกลื้อถอนออกไปหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะฮะ
เหลือเพียงตัวบ้านเท่านั้นซึ่งหลังเกิดเรื่องทางเจ้าหน้าที่นะ
ได้เข้าตรวจสอบพบว่ามีการต่อเติมผิดแบบ
แล้วก็ไม่ได้มีการขออนุญาตในการก่อสร้างนะครับ
จึงมีคำสั่งให้รื้อถอนออกไป